ที่พบศพน้องบาสสามขวบ
รู้ตัวคนที่ก่อเหตุแล้ว
ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับจับได้แล้วสามคน

เป็นลูกของเขาที่เอามาฝากด้วยนะ

แล้วก็อ้างว่าดื้อว่าสน

ผู้ต้องหาสามคนนี้นะครับคือนางสาวนาริสลาจีนสำราญ
หรือว่ามิ้นอายุยี่สิบห้าปีนางสาววราพรอิ่มสมบูรณ
หรือว่ายะอายุยี่สิบแปดปีคนนี้เป็นสาวหล่อ
เป็นแฟนของนางสาวนริสราและนายเรวัตจีนสำราน
หรือว่าหม่องอายุสี่สิบสามปีคนนี้เป็นพ่อของนางสาวนาริสราครับ
ตำรวจสภบางบ่อนำตัวทั้งสามคนครับ
ก็ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ปรากฏว่า ปรากฏว่า ตอนที่ไปทำแผนเนี่ยนะครับ
มันมีเหตุการณ์ซ้อนเหตุการณ์ครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือไปทำแผนที่จุดแรกเนี่ย
จุดแรกก็คือที่ทำร้ายเด็กนะฮะ

โดยวันที่ แปด พฤศจิกายนครับนางสาวนาริศลา
กับนางสาววราพรสองคนนี้เขารับจ้างทำความสะอาดบ้านคุณผู้ชมนะ

เพราะว่าแม่ของน้องบาสเป็นเพื่อนกับนาริสลา

แต่ว่านางสาววราพรเนี่ยอ้างว่าโอ้โหบาร์ดดื้อ
ดื้อแล้วทำไมตีขนาดนั้นน่ะ
ตีแล้วเขาบอกกระทืบเด็กจนนิ่งไปเลยนะ

เออจากนั้นก็พากันขี่รถจักรยานยนต์ไปปรึกษานายเรวัตเป็นพ่อของนาริสลา
นะครับที่ห้องพักย่านท่าข้ามเขตบางขุนเทียน
แล้วก็จุดต่อมานะครับก็คือ จุดทิ้งศพที่ใต้สะพานข้ามคลองชวดพร้าว
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
โดยนายเรวัตเนี่ยเป็นคนขี่นางสาวนาริสลาเนี่ยอุ้มน้องบาสนะฮะ
ซ้อนอยู่ตรงกลางแล้ววราพรเนี่ยนั่งปิดท้าย นายเรวัตเนี่ยสารภาพบอกว่าตอนแรกนะครับตั้งใจจะเอาศพไปทิ้ง
ที่บางประกงฉะเชิงเซาโน่นนะฮะแต่พอขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ผ่านมาที่ถนนรัตนโกศิลป์สองร้อยปีเฮ้ยเห็นมันมืดว่ะเห็นมันเปลี่ยวว่ะ
ก็เลยตัดสินใจทิ้งศพที่จุดนี้ดีกว่าขณะที่ตำรวจนะครับ
เปิดเผยผลชนะสูตรน้องบาสนะฮะร่างกายบอบช้ำกว่าสิบสี่แผล
โอ้โหมันตียับเลยนี่ว่าทำแบบนี้ได้ยังไงอะ เขาเออ ตั้งใจเลย
ซึ่งจากการทุบตีเนี่ยไม่พบว่ามีการใช้อาวุธนะก็ตรงตามคำให้การของผู้ต้องหานี่แหละ
แต่ที่น่าตกใจก็คือ ตอนที่เอามาทิ้งอะ การชันสูตรบอกว่าน้องน่าจะยังไม่เสียชีวิต ยังไง ยังไงคะ
เฮ้ยยังไม่ตายแล้วมาทิ้งน้ำ เออนั่นแหละเจ็บเจ็บ
อย่างนั้นน้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เสียชีวิตตอนทิ้งน้ำนี่แหละ

นอกจากนี้นะครับโอ้โหมันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ซ้อนกันอยู่ในนี้

น้องติดโควิดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจก็เลยเอาตัวผู้เกี่ยวข้องกับเด็กทั้งหมด
ไปตรวจหาเชื้อติดทั้งหมดผู้ต้องหาสามคนติดโควิดหมดทุกคน
เรื่องใหญ่เลยนะคะเนี่ย นะฮะแล้วใครอะ

บางบ่อครับโอ้โหปิดโรงพักไปเนี่ยฮะ
ชั่วโมงนึงพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
ส่วนผู้ต้องหาสามคนถูกแจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนครับ

ความอำหิตขนาดนี้นะครับขยับไปดู